เรื่องของเรือสินค้าครับสัญชาติเวียดนาม
เขาบรรทุกสินค้ามาส่งที่แหลมชะบัง
ขากลับเนี่ยตีเรือเปล่ากลับ
แต่ว่าระบบเกิดขัดข้องหลุดร่องน้ำ
แล้วก็เลยนะฮะไปชนบ้านเรือนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาครับ
เรื่องต้นนั้นบ้านเรือนเสียหายไปสามหลังนะครับ
แล้วก็มีร้านอาหารนั้นได้รับความเสียหายกันด้วยนะครับ
เป็นภาพของเจ้าหน้าที่สำนักเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรปราการนะครับ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสพพระประแดงครับ

เป็นเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่นะครับ

พุ่งเข้าไปชนบ้านบริเวณของประชาชนที่พักอาศัยริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เกิดเหตุที่ท่าน้ำพระประแดงตรงข้ามกับสถานสงเคราะห์คนพิการ
ที่เกิดเหตุไปพบเรือสตาร์หกสิบสองเป็นเรือบรรทุกสินค้าสัญชาติเวียดนาม

พุ่งเข้าไปชนบ้านบริเวณของประชาชนเสียหายไปสามหลัง
หนึ่งในสามหลังนั้นได้รับความเสียหายทั้งหลังเลยนะครับ
ส่วนอีกสองหลังนั้นได้รับความเสียหายเพียงบางส่วนเท่านั้น
นางสาวบุษบาหนึ่งในเจ้าของบ้านที่ถูกเรือพุ่งชนก็บอกให้ฟังแบบนี้
บอกว่าขณะที่เกิดเหตุเขาพักอยู่ในบ้านของตนเอง
ได้ยินเสียงดังขึ้นมาบริเวณกลางแม่น้ำ
หันไปดูก็พบว่าเรือสินค้าขนาดใหญ่กำลังทิ้งสมอลง
โดยหัวเรือเนี่ยพุ่งตรงเข้ามาที่บ้านของเขาจึงวิ่งหนีออกจากบ้านไปครับ
หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีนะครับเรือดังกล่าวก็พุ่งชนบ้านริมน้ำอย่างจังเลยครับ
เสียงดังสนั่นเคราะห์ดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ลงบันทึกประจำวันแล้วก็เชิญตัวกัปตันเรือ
พร้อมทั้งลูกเรือที่อยู่ในเรือทั้งหมดนั้นไปสอบประคำเพิ่มเติม
ส่วนความเสียหายทั้งหมดนั้นนะครับทางเรือก็ประสานไปยังบริษัทประกันภัย
เข้าไปตรวจสอบรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดแล้วครับ